ส่วนใหญ่แล้วก็จะนอนแบบนั่งผึ่งพุงกันใช่ไหมคะ แบบ ให้มันแบบผ่อนคลาย เอามันกบเวลาหงาย ท้อง อะไรอย่างนั้น เอออาการแบบคล้ายๆอย่างนี้เลยคุณผู้ชมเพราะว่าตัวที่จะให้คุณผู้ชมดูเออ เหมือนกบ มัน อืดนะเนี่ยพองงี้เลย ค่ะ

ผู้ชม โอ้พี่สิริพรขออภัยพี่สิริลำไพบุษบงไพรวัน
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านที่เขาเลี้ยงเป็ดเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
ได้ยินเสียงสุนัขที่เห่าที่เลี้ยงเอาไว้เนี่ยเห่าเห่าแบบผิดปกติอะ
ก็ไม่ได้เอกใจอะไรอะนะแต่ก็คือเอาล่ะกะว่าเดี๋ยวจะค่อยมาดูแล้วกัน
ปรากฏว่าพอมาดูปุ๊บอ้าวไม่เห็นเป็ดแล้วค่ะเห็นแต่งูเหลือมนี่แหละ
นอนนิ่งสงบอยู่แบบนี้ก็เลยคาดว่าเป็ดแม่พันธุงอยู่ในท้อง
แล้วมันก็คงอิ่มน้ำสำราญแล้วเลื้อยไปไหนไม่ได้มันหนักพุงอะนะ
ก็เหลือมอิ่มเป็ดอะ สองตัวเป็นแม่พันธุ์เลยนะ พี่กู้ภัยเขามาถึงก็ใช้เวลาสิบนาที
เท่านั้นแหละคุณผู้ชมก็จับงูตัวนี้ได้โดยละม่อมเพราะว่ามันไม่ได้ไปไหนไง
ต่อสู้ไม่ได้เป็นธรรมชาติของมันเวลามันกินอิ่มมันก็อยู่นิ่งก่อน
ให้มันย่อยนะก็เนี่ยคุณผู้ชมเอามาวัดความยาวดู
ได้สามเมตรเลยนะ ตัวใหญ่นะ ค่ะ ตัวใหญ่มาก มันก็สู้อยู่นะ
แต่โอ้โหคุณดูสิครับ โอ้โห นั่นดิ ใหญ่มากเลยอะ พุงมันขยายใหญ่มาก
เราฟังเรื่องงูบ่อยครั้งนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเล่าว่าเราช่วยทันถูกไหม
คือยังไม่ทันจะเห็นงูกินแต่รอบนี้กินไปแล้วอะ นั่นดิ
ช่วยยังไงไอ้ตัวที่มันอยู่ในท้องแล้วอะคือมีบางครั้งนะ
มันก็ขย่อนออกมาเองแต่กรณีนี้ไม่แน่ใจเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะตัวเล็กอะ
คือเป็ดอะนะมันไม่ใช่หมูไม่ใช่หมาที่แบบกินตัวใหญ่ไง
เห็นแล้วก็หวาดเสียวนะคือบางทีไอ้สัตว์พวกนี้มันก็ไม่ได้รู้เรื่องเลย